คุณผู้ชมค่ะรวมไปถึงเรื่องร้อนหลังจากฟังสัมภาษณ์ของโบทีเคเมื่อวานนี้
แฮชแท็กโบทีเคขึ้นมาเลยคุณผู้ชม
เพราะว่าเป็นตัวแทนความหวังหมู่บ้านสาขาฝ่ายหญิงเขาว่ากันแบบนั้นค่ะ

ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะและเมื่อวานนี้คุณโบทีเคนะคะ
ได้เดินทางไปให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สพเมืองนนทบุรีในคดีของคุณแตงโมนิดา
ซึ่งเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกของคุณโบเลยก็ว่าได้
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะ
เมื่อวานนี้ก็เข้าไปให้ปากคำโอ้โหนานอยู่พอสมควรหลายชั่วโมงเลยนะคะ
คุณโบทีเคหรือว่าโบไทอัมคริงดอมนะคะอดีตนักร้องชื่อดัง
คือเธอเนี่ยเป็นเพื่อนของคุณแตงโมนิดา
ได้เดินทางไปที่สพเมืองนนทบุรีเวลาประมาณสี่โมงเย็น

เธอเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในพยานที่ทราบเหตุการณ์ในวันที่คุณแตงโมเสียชีวิต
เพราะว่ากระติกเป็นคนโทรหาโบให้มาช่วยนะคะ
หลังจากเสร็จสิ้นการให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่

คุณโบออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนในช่วงค่ำ
เธอเองบอกว่าที่เพิ่งจะเดินทางมาให้ปากคำในวันนี้
เพราะว่าจะรอฟังคำให้สัมภาษณ์ของกลุ่มคนในเรือสปีดโบ๊ททั้งห้าคนก่อน
โดยตัวเธอเองรู้จักแค่กระติกคนเดียวนะคะ
และคุณโบยังบอกอีกว่าได้ฟังคำที่กระติกพูดในรายการต่างแล้ว

เพราะไม่ตรงกับความจริงที่เธอทราบในวันเกิดเหตุ
แถมยังฝากประโยคประโยคนึงไปถึงกระติกด้วย
เธอพูดว่าอะไรไปฟังกันค่ะ
เขาไปคำเดิมเลยค่ะ กติก The truth will set you free สัจจะจะทำให้คุณเป็นไท คุณจะเป็นความจริงของ

ความจริงเท่านั้นที่จะปกป้องคุณได้

เมนชั่นถึงคุณกติกเลยนะบอกไปถึงคุณกติกเลยนะ
เหล่าคนในวงการบันเทิงเองนะคะโอ้โหพอได้ยินประโยคนี้ปุ๊บ
ออกมาแสดงความคิดเห็นในเชิงชื่นชมเยอะแยะมากมายค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพี่อีทโปรงลางสะออน
แม่หญิงลีพระมหาเทวีเจ้าของเรานี่อวยยศอวยชัยกันใหญ่เลยนะคะ
หรือจะเป็นพี่หนิงปานิตาพี่เปิ้ลนาคอน
รวมไปถึงภรรยาของพี่เปิ้ลพี่จูนนั่นเองนะคะ
ที่ออกมาโพสต์ถึงเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน
มีดาราเข้ามาคอมเมนต์เยอะเลยนะคะ
ทั้งคุณพลอยเชอร์มานแท็กพระรันยูปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์

ซึ่งทุกคนล้วนแล้วแต่ชื่นชมในการที่คุณโบออกมาให้ปากคำในครั้งนี้

แล้วก็ถือว่าคุณโบเป็นพยานปากสำคัญ
ที่สำคัญคือในโซเชียลเนี่ยเขาก็มีการแฮชแท็กเพิ่มขึ้นก็คือ
เพราะว่าก่อนที่จะออกมาให้ปากคำเนี่ย

เหมือนจะทิ้งอะไรไว้สักอย่างหนึ่งในโซเชียลแบบนี้
ใช่ค่ะหลายคนบอกว่านี่แหละตัวแทนคนใหม่
ความหวังหมู่บ้านฝ่ายหญิงต้องยกให้คุณโบเลย
ด้วยความว่าคุณโบให้สัมภาษณ์ด้วยความระมัดระวังด้วย
ค่ำคืนที่ผ่านมาแล้วก็มีทนายคอยดูแลความเรียบร้อย
ปลอดภัยในการให้สัมภาษณ์ด้วยนั่นเองนะคะ
แล้วก็หลายคนบอกว่าเธอพูดได้ดีพูดได้ตรง
ไม่เอาอะไรที่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเนี่ย
ออกมาบอกมากล่าวผ่านพี่สื่อ
บอกเล่าเฉพาะในสิ่งที่เธอเห็นแล้วก็ได้ยินเท่านั้นนะคะ
จากการแถลงข่าวของเธอเมื่อค่ำคืนนี้ค่ะ

ปรากฏว่าตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงวันนี้
คือเรื่องการออกมาแถลงข่าวของคุณโบ
ได้รับความสนใจจากคนในโลกออนไลน์เยอะจริงค่ะ
ความเห็นจากชาวเน็ตพอฟังคุณโบปุ๊บ
พากันยกเลยคุณโบคือความหวังของหมู่บ้านไปเรียบร้อยแล้ว
ความเห็นชื่นชมที่คุณโบออกมา
ช่วยเป็นปากเป็นเสียงเรียกร้องความยุติธรรม

จากคำพูดที่เธอบอกว่าเธอมีประโยคที่บอกเอาไว้ว่า
ทุกคนควรจะได้รับความยุติธรรมไม่ว่าจะยากดีมีจน
หรือแม้ว่าเขาจะไม่มีชีวิตแล้วก็ตาม
นี่แหละค่ะท่อนนี้เลยเด็ดเลย
รวมไปถึงความคิดเห็นอีกจำนวนมากที่แสดงความเป็นห่วง

อย่างที่คุณพลอยบอกไปว่าณตอนนี้สถานะของคุณโบ

จะมีเรื่องราวอะไรหลังจากนี้กับคุณโบหรือเปล่า

คุณโบก็ยอมรับว่าตัวเองมีความกังวลใจเรื่องนี้อยู่บ้างเหมือนกัน

บางคนก็ออกมาช่วยกันเซฟโบไปด้วยนั่นเองนะฮะ
ส่วนตัวแล้วค่ะคุณโบเขามีความสนิทสนมกันกับคุณแตงโมนะครับ
จากนับถือศาสนาคริสต์ก็คือเป็นคริสเตียนเหมือนกัน
โบสถ์ด้วยกันบ่อยย้อนกลับไปเมื่อปลายเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
ครั้งนั้นที่คุณแตงโมต้องสูญเสียคุณพ่อโสพลนะฮะ
ไปอย่างไม่มีวันกลับนะฮะในพิธีไว้อาลัยและชาปนกิจคุณพ่อค่ะ
ที่จัดขึ้นณชาปนกิจสถานคริสเตียนคริสตจักรเมโทดิสรังสิตคลองสี่
ในครั้งนั้นคุณโบไปช่วยงานแล้วก็ยังทำหน้าที่ดำเนินรายการ
รวมไปถึงนำร้องเพลงในเวลาของพระคริสต์ในพิธีวันนั้นด้วยค่ะ
แล้วก็อยู่เป็นเพื่อนคุณแตงโมให้ผ่านช่วงเวลาที่ เลวร้ายในค่ำคืนนั้นไปได้นะคะ
แล้วก็จากเหตุการณ์การแถลงข่าวของคุณโบค่ะ
เมื่อวานนี้หลายคนชื่นชมนะคะว่าคุณโบคือหนึ่งในตัวอย่างของเพื่อนแท้
นี่แหละค่ะเพื่อนแท้ทำให้หลายคนนึกไปถึงความสัมพันธ์ของคู่เพื่อนซี
โบจอยทุกคนก็อดชื่นชมไม่ได้
เผชิญกับความยากลำบากอย่างที่สุด
ไม่ว่าจะผ่านจุดสูงสุดหรือต่ำสุดของชีวิต
เพื่อนก็คือเพื่อนยังมีคุณโบที่คอยอยู่เคียงข้างเสมอ
ถึงขนาดที่ว่าคุณโบเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้เลยนะคะ
บอกว่าคุณจอยเป็นมากกว่าเพื่อนซี
แต่จ้อยคือส่วนหนึ่งของชีวิตเธอ
เป็นเหมือนญาติเหมือนคนในครอบครัวไปแล้ว
หลายคนเลยบอกว่าโอ้โหอยากมีเพื่อนแบบคุณโบบ้างจังเลย
อยากมีเพื่อนที่รักกันจริงแล้วก็เวลาเพื่อนลำบาก
ขึ้นสูงก็เป็นเพื่อนลงต่ำก็ยังเป็นเพื่อนอยู่

เขาแซวกันนะคะบอกว่าหนูไม่ผิดหวังเลยค่ะ
ที่ก่อนหน้านี้ร้องเพลงนะคะช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของพี่โบ
ของพี่จอยด้วยนะคะที่สำคัญโอ้โหแกพูดแบบโดนใจมาก
ต้องแต่วันนี้มันมีแฮชแท็กเกิดขึ้นใหม่
เป็นแฮชแท็กที่เกี่ยวข้องกับคุณแม่ของคุณแตงโม

เมื่อสักครู่ก็เกิดประเด็นใหม่นะคุณผู้ชม
ต้องบอกว่าข่าวการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดานี่
มีเรื่องให้เราต้องตามตลอดเมื่อสักครู่เลย
ก็คือว่าคุณแม่นะคะคุณแม่ของคุณแตงโมไปออกรายการ
แล้วก็ปรากฏพูดสรุปเลยก็คือว่า
ไม่พอใจแอนนากับฮิปโปนะคะ
ว่าเข้ามาเอาพูดง่ายคือมาวุ่นวาย

ซึ่งพี่เป็นคนหนึ่งที่ตามข่าวตลอด
ซึ่งจริงแล้วไม่ได้อยากเจอแอนนาฮิโปทุกวันเลยนะคะ

คือคุณแม่เขาบอกว่าเขาให้อภัยนะ

แต่ให้อภัยแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เขาว่าแบบนี้